ดูความอิรุงตุงนังที่ดินเขาสนฟาร์มของคุณเอ๋

สรุปแล้วมันเท่าไหร่ไร่กันแน่
เดี๋ยวก็ว่าห้าหกร้อยเดี๋ยวก็ว่าพัน

นี่แหละค่ะเธอบอกว่าขอให้รังวัดใหม่
สุดท้ายแล้วทั้งฝ่ายกลมป่าไม้
แล้วก็สปกเข้าไปรังวัดกันใหม่นะคะ
คือทางสอบประกอบตอนนี้ไม่มีท่าทีว่าจะแจ้งความเอาผิดกับเธอ
แต่ทางกรมป่าไม้ค่ะบอกว่าวันนี้แหละ
จะมีการแถลงผลว่าสุดท้ายแล้วที่ไปรังวัดกันใหม่
คุณเอ๋บุกรุกพื้นที่ป่าและพื้นที่ป่าสงวน

คือล่าสุดตัวเลขคือสี่สิบหกไร่
แต่วันนี้เอาชัดกันอธิบดีกรมป่าไม้ยืนยันนะคะว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีมวยล้มต้มคนดูอย่างแน่นอน
ส่วนคุณเอ๋ปารินาไกลคุบว่าไง
คุณเอ๋บอกว่าเดี๋ยวจะให้ฝ่ายกฎหมายนะ
ยื่นฟ้องต่อสารอาญารัชดาในวันนี้
เพื่อให้ดำเนินคดีกับคีย์แมนหลักสองคน
คือหนึ่งนายวีระสมความคิด
สองนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ในข้อหาคือหมินประมาทด้วยการโฆษณาชวนเชื่อ
หนึ่ง สอง เป็นการแจ้งความเท็จ
เพื่อให้เธอโดนคดีอาญา
สอง เอาสิคนละหมัดนะ

ตัวพ่อคุณทวีไกลคุบว่าไง

ยืนยันกับนักข่าวของเรา

บุกรุกพื้นที่ป่านะคะ
ร้องขอความเป็นธรรมกับครอบครัวด้วย
หลังจากที่ตกเป็นจำเลยสังคม

วันนี้จะแถลงข่าวเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเอาให้ชัดค่ะคุณ

ของคนอื่นมาหรือเปล่า คือมีชาวบ้านก็ออกมาร้องเรียนไง
นี่ไงชาวบ้านที่ว่าก็คือคุณเซี่ยว

มีอาชีพคือเป็นเกษตรกรเลี้ย

คุณเซี่ยวออกมาแฉว่าคุณทวีไกลคุบ

คือคุณทวีเนี่ยต้องการที่จะให้ที่

นิดหน่อยสักประมาณห้าสิบไร่อยู่ตรงนั้น

ก็เลยต้องการฮุบที่ดินของคุณเซี่ยวเนี่ย

เคยไปแจ้งความไว้แล้วที่สพสวนพึ่ง

คืบหน้าไปแจ้งความก็แล้ว
ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมก็แล้ว

ก็เลยยื่นเรื่องให้กับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

มาดูเรื่องของความเดือดร้อนของเกษตรกรตัวจริงกันหน่อยไหม

เพราะว่าคู่กรณีเป็นถึงคุณทวีไกรคุบ
แต่ก็อยากเอาของตัวเองกลับคืนมาแหละ ค่ะ

ทางฝั่งคุณทวีก็มีการแถลงข่าวนะ